เราตามให้ต่อค่ะเรื่องของการตากกางเกงชั้นในผู้หญิงไว้บนที่สูงสูงมากจริงนะคะ

มันเริ่มต้นจากการที่คนไปเห็นถ่ายคลิปโพสต์โซเชียล
นึกว่าเป็นสายมูเล่นของแต่จริงแล้วมันไม่ใช่
เมื่อวานติอะค่ะกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปไปเจอเจ้าของกางเกงชั้นในแล้ว
ป้าสมปองอายุหกสิบสามปี
ตากในที่ดินของตัวเองนะคะ
แต่มันเป็นทางเข้าหมู่บ้านหรูที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการ
แกบอกว่าไม่ได้สายมู ไม่ได้เล่นของ
ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าตกลงเรื่องของการซื้อขายที่ดินของแกไม่ลงตัว
แต่ปัญหาคือเมื่อหมู่บ้านมาสร้าง
น้ำเนี่ยมันไหลมาในที่ดินของแกแกเดือดร้อน
ทางหมู่บ้านไม่แก้ปัญหาให้
แกก็เลยนี่เอากางเกงชั้นในของแกเองด้วยนะ
ตากไว้บนที่สูงแบบนี้
ติบอกผมขอไปอีกรอบหนึ่งพี่อุ๋ย
ผมอยากเป็นกาวใจ อยากเป็นคนกลางไกลเกลี่ยให้เรื่องมันจบ
จะได้เนี่ยไม่ต้องไปเห็นกางเกงชั้นในมาตากอยู่แบบนี้

ไม่สำเร็จก็มีคราวนี้จะสำเร็จไหมคะ

ไปบ้านป้าสมปองเลยค่ะเข้าไปถึงในบ้านเลยนะคะ
บ้านแกพื้นที่เยอะนะแปดไร่นะคะ
มีบ่อปลามีบ่อผักบุ้ง
อาชีพของแกก็คือเก็บผักบุ้งตักปลาที่เลี้ยงไว้ไปขายที่ตลาด
ป้าสมปองกับเพื่อนเนี่ยพาไปดูกำแพงหมู่บ้านเลย

กำแพงยาวประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
กำแพงของหมู่บ้านหรูหมู่บ้านนี้อยู่ติดกับบ่อปลา
สมปองเลยบอกว่าก็เนี่ยเวลาฝนตกน้ำมันไหลผ่านช่องกำแพง
มาในที่ดินของป้าไหลไปบ่อปลาไหลไปบ่อผักบุ้ง

บางทีน้ำก็มาท่วมจนเก็บผักบุ้งไม่ได้นะ
คือก่อนหน้านี้ป้าก็ทำอาชีพเลี้ยงปลาเก็บผักไปขาย
แต่พี่ชายป้าเนี่ยขายที่ดินมรดกให้กับในทุน
แต่ในส่วนของป้า ป้าไม่ขาย ถ้าป้าตายไปป้าจะยกให้วัด
ทีนี้พอในส่วนของพี่ชายขายไปแล้วครับ
เขาก็มาสร้างหมู่บ้านพอสร้างหมู่บ้านปุ๊บมันมีปัญหา
คือเอาจริงป้าบอกว่ามันมีปัญหาตั้งแต่หมู่บ้านนี้เริ่มสร้างนะ
รถบรรทุกดินขนดินมาถมตอนกลางคืน นอนก็ไม่ได้ อืม
ฝนตกน้ำไหลเข้ามาในที่ดินของป้า
แจ้งศูนย์นำรงธรรมแจ้งทางหมู่บ้านก็ไม่ได้รับการแก้ไขป้า
เลยเอาเสื้อผ้ารองเท้าไปแขวนเอาไว้เลย
ครั้งแรกที่แขวนเนี่ยตั้งใจให้ทางโครงการหมู่บ้านแก้ปัญหาให้
แต่กลายเป็นว่ามีหมายสารมาบ้านป้าเฉยเลย
ก็เลยต้องไปตกลงกับทางโครงการหมู่บ้าน
ทางหมู่บ้านบอกว่าเดี๋ยวจะเอาดินมาถมที่ดินให้
ป้าก็ยอมเอาลงไปแล้วรอบหนึ่งนะคะครับเอาลงไปแล้วรอบหนึ่ง
แต่ป้าบอก ปัญหาเดิมมันกลับมาอีก
ฝนตกทีไรน้ำไหลเข้ามาทุกทีป้าเลยตัดสินใจคราวนี้

กางเกงชั้นในเลยดีกว่าชักรอกขึ้นไปตากอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็หวังว่าให้ทางหมู่บ้านมารับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากลายเป็นว่ามีหนังสือจากบริษัทของหมู่บ้าน
ส่งมาที่บ้านป้า สั่งให้เอากางเกงในลงภายในเจ็ดวัน
ป้าบอกว่าจะเอาลงได้ยังไง ทางหมู่บ้านยังไม่แก้ปัญหาให้ป้าเลย ทำไมฮะ
ฝนตกน้ำยังไหลมาท่วมที่ดินป้าอยู่เลย
แค่อยากให้จัดการแก้ไขปัญหาน้ำไหลเข้ามาในที่ดินป้า
ป้าอยากจะให้ให้ปัญหามันจบนะไม่ได้อยากจะคาราคาซังอะไร
แล้วป้าขอยืนยันด้วยว่าใครมาว่าป้าบ้าหรือเปล่า
เสียสติหรือเปล่าป้าไม่ได้บ้านะ ไม่ได้เสียสติด้วย อืม
คือมันสุดของเราแล้วไงก็ถึงได้บอกเลย
ใช่ ขอความช่วยเหลือเขาก็ไม่มี
ใช่ไหมจะไปฟ้องร้องเราจะเอาเงินตรงไหน
ความรู้เราก็ไม่มีเราไม่มี
เพราะเราก็เป็นเหมือนชาวบ้านธรรมดาแบบ หาเช้า ใช่
ความรู้ก็ปสี่ แล้วหาเงินดูแลพ่อแม่
ตั้งแต่พศห้าสอง เขาไม่แก้ปัญหาให้เราจะทำยังไงครับแม่
เราก็ต้องลำบากอยู่แบบนี้ของเราก็ขึ้นอยู่อย่างนี้
เพราะเราก็ได้แต่อึดอัดของเราอยู่อย่างนี้
แต่ที่นี้คือต้องถวายวัดแน่
คือกะให้ภาระนี้เสร็จแล้วก็คือจะทำพินัยกรรม
ถ้าฉันรวยแบบหมู่บ้านแล้วฉันทำให้เขาแล้วเขาจะคิดยังไง
เออลองบอกให้เขาซิว่าเขาจะคิดยังไงสิบแปดคนนั่นน่ะ น่ะ
คนเขาจะคิดยังไงถ้าว่าตกอยู่ในในสภาวะพวกของพวกฉันน่ะ
เราไปถามผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ให้ด้วยนะคะ

ผู้ใหญ่ก็พยายามจะเป็นคนกลางในการแก้ปัญหานะคะ
ก็ประสานไปทางโครงการหมู่บ้านให้ด้วย
ผู้ใหญ่บอกว่าก็เคยได้รับเรื่องร้องเรียนและลงพื้นที่มาตรวจสอบ
ก็รับปากว่าจะแก้ปัญหาให้แต่ปัญหามันเหมือนเดิมจริง
ก็ยอมรับว่าปัญหามันเกิดขึ้นจริง
ตอนนี้เรื่องอยู่ในชั้นศาลแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องรอให้ทางเจ้าของโครงการหมู่บ้านมาให้คำตอบ ก็เบื้องต้นก็ได้คุยเจรจาก็ยังไม่ได้ผลไม่ได้ผลก็ เพียงแต่รับปากขอไปทีผมก็เลยอยากขอข้อที่ว่าแน่นอน
แต่ตอนนี้ก็ เขาก็บอกอยู่ในในเรื่องนี้อยู่ใน ชั้นศาล ก็เลยอยากจะฝากทางออกสื่อเนี่ยแหละครับความเดือดร้อนที่จริงแล้วไม่ได้มีอะไรมากน้ำน้ำไหลลงมาทางที่ของลูกบ้านผม แต่ทางทางโครงการเนี่ย ไม่ทำแบบขอไปที ใน ศาล
พอถึงความเดือดร้อนฝนตกก็เกิดปัญหาขึ้นมาซ้ำซากเนี่ย
ถึงได้เป็นเรื่องกางเกงในโชว์ขึ้นมานะ
นี่การให้สัมภาษณ์ของผู้ใหญ่ธนดลน่าสนใจนะคะ
ผู้ใหญ่เป็นคนกลางพยายามจะแก้ปัญหาให้หลายครั้ง
ทางโครงการหมู่บ้านรับปากว่าจะแก้ปัญหาให้
แต่ก็ยังไม่แก้ปัญหาให้แบบจริงจังสักที
ปัญหามันยังมีอยู่จริงผู้ใหญ่บ้านยืนยัน
ทีนี้ค่ะแม่ค้าในพื้นที่นางสาวทองภูลอายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าเห็นใจป้าสมปองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คนในพื้นที่เขาเห็นใจป้าสมปอง
เขาบอกว่าป้าแกเดือดร้อนจริงนะ
ลองฟังเสียงแม่ค้าที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ คือเขาไม่มีที่ไปแล้วแล้วเขาไม่มีลูกไม่มีหลานไม่มีใครแล้ว คือเขาจะตายอยู่นี่แล้วที่ดินนี่เขาก็จะให้วัด
ไปเลย แต่หมู่บ้านก็น่าอนุโมทนานะน่าทำให้นะ คือกั้นให้เขาเลยถ้าคุณทำอย่างบ้านเราก็ทำแป๊บเดียวเองนะ เอาไม้กั้นๆแล้วก็ดินถมๆแน่นๆมันก็ไม่ลงมาแล้วค่ะ และประเด็นตรงนี้สำคัญค่ะ

ถ้ามองในแง่มุมของกฎหมาย

ทีมข่าวของเราไปถามทนายเดชากิติวิทยานันต์ค่ะ
ทนายเดชาบอกว่าตามหลักกฎหมายนะคะ
เราสามารถทำประโยชน์ในที่ดินของตนเองได้
ทั้งบนอากาศแม้กระทั่งใต้ดิน
โดยที่ไม่เดือดร้อนกับบ้านรอบข้าง
ส่วนกรณีป้าสมปองทำได้ค่ะ
ทำได้ ทนายเดชาบอกว่าทำได้ฟังเสียงทนายเดชาค่ะ ที่ผ่านมาศาลฎีกาเคยตัดสินเกี่ยวกับเรื่อง นะเอาศพมาตั้งไว้ในบ้านทำให้ข้างบ้านกลัวอันนี้กระทบสิทธิ์นะอาจจะต้องอ่าย้าย นะหมาสุนัขเห่าเสียงดังอาจต้องย้ายหมู่บ้านจัดสรรหรือคนข้างบ้าน
คิดว่าไม่อยากเห็นกางเกงในของคุณป้า นะเห็นแล้วรู้สึกตกใจหรือหวาดผวาก็ไปทำนะ
แพงรั้วกั้น นะก็ได้ครับเพราะเราไม่มีหน้าที่ต้องไปรักษาภูมิทัศน์ของข้างบ้าน
ฟันธง การตากกางเกงในไม่น่าจะมีความผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ถ้าไม่อยากเห็นก็ไปสร้างรั้วบังซะแค่นั้นเองนะครับ
แหมแค่กางเกงในอย่าตกใจง่ายครับ
น่าสนใจในแง่มุมของกฎหมายเหมือนกันนะคะ
คือถ้าฟังอาจารย์เดชาอาจจะต้องดูหรือว่าไอ้
สิ่งเหล่านั้นมันทำให้เกิดความตกใจหวาดกลัว
ต้องอยู่อย่างไม่มีความสุขอะไรขนาดไหนยังไงใช่ไหม
แต่ว่าอย่าไปตกใจอะไรมากกับกางเกงชั้นใน

ทำกำแพงแล้ว เอาให้สูงกว่าอย่างนี้หรอ

เอาเป็นว่าวันนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้นะครับ
ก็คงต้องรอให้ทางโครงการเขาคุยกับคุณป้าอีกทีหนึ่ง